อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นนะคะเห็นผ่านตาวันสองวันก่อน
เรื่องของการจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกค้าบริษัทประกันภัยรถยนต์
เวลารถเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่มีรถยนต์ใช้ระหว่างที่ซ่อม
เออเรื่องนี้เนี่ยจะมีผลบังคับใช้คือต้นปีหน้าคุณผู้ชม
แต่ทีนี้เราก็ต้องมาฟังนะรายละเอียดของมันเขาว่ายังไง
แล้วใครบ้างที่จะได้รับเงินชดเชยกรณีนี้เนี่ยนะคะ
โดยเรื่องนี้นายอานนท์วังวสุเลขาธิการสมาคมประกันวินาศภัยไทย
ก็ออกมาเปิดเผยภายหลังจากมีการหารือ
เกี่ยวกับการยกร่างแก้ไขกรมธรรม์ประกันภัย
เพื่อกำหนดอัตราจ่ายเงินค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ
ในกรณีที่ผู้ทำประกันภัยเนี่ยไม่มีรถใช้ระหว่างซ่อมหลังจากประสบอุบัติเหตุ
โดยสนับสนุนแนวทางดังกล่าวนะคะ แล้วก็เห็นควรว่าที่จะให้มีการกำหนดอัตราการจ่ายเงินค่าขาดประโยชน์
จากการใช้รถให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ เพื่อที่จะลดข้อขัดแย้งที่มันอาจจะเกิดขึ้น
แต่คนที่จะได้รับการชดเชยค่าขาดประโยชน์นี้จะต้องเป็นเจ้าของรถคู่กรณี
ซึ่งเกิดเหตุรถชนกับรถที่ทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ และรถที่ทำไว้เป็นฝ่ายผิดนะคะ
เบื้องต้นทางคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภเนี่ย
ก็มีการกำหนดอัตราค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถที่บริษัทประกันภัยต้องจ่ายเอาไว้ สาม กลุ่มหลักนะคะ
มีอะไรบ้างก็คือรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่ง
กำหนดอัตราค่าขาดประโยชน์ไม่น้อยกว่าวันละห้าร้อยบาท
แล้วก็รถยนต์รับจ้างสาธารณะขนาดไม่เกินเจ็ดที่นั่ง ไม่น้อยกว่าวันละเจ็ดร้อยบาท
และถ้าเกิดเป็นรถที่ขนาดเกินกว่า เจ็ด ที่นั่ง อันนี้กำหนดค่าขาดประโยชน์ไว้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บาทต่อวันนะคะ
หลังจากนี้เนี่ยเมื่อมีคำสั่งนายทะเบียนออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
ทางด้านผู้ประกอบการก็จะต้องมีการดำเนินการนะคะ
ปรับปรุงแก้ไขกำหนดอัตราค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถในเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัย
แล้วก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขดังกล่าวอย่างเคร่งครัดด้วย
หากบริษัทฝ่าฝืนอันนี้มีความผิดนะคะ
ฐานขัดคำสั่งนายทะเบียนทันที
ก็เข้าข่ายเป็นความผิดฐานประวิงการจ่ายค่าสินไหมทดแทน
มีบทลงโทษในอัตราที่สูง
คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ก็คือต้นปีหน้านั่นเองนะคะ
สรุปก็คือคนที่จะได้รับประโยชน์นี้จะต้องเป็นเจ้าของรถคู่กรณี
ถ้าสมมุติเกิดว่าไปชนแล้วเนี่ยสมมุติว่าเราเป็นฝ่ายผิด
เราทำประกันไว้แต่คนที่จะได้ประโยชน์นั้นก็คือ

คือเราทำประกันเราผิดเราไปชนเขา ครับ
เขาถูกต้องได้ค่าขาดประโยชน์ นะครับ